อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดมากนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
และวันนี้ก็ยังคงต้องตามกันต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่ามันก็มีหลายภาคส่วนที่คงจะต้องเอามาเป็นข้อคิดมาเป็นบทเรียนกัน
เรื่องของน้องทั้งสี่คนนะครับที่เป็นพี่น้องกันหมดเลย
เป็นลูกครึ่งไทยสวิสเตอร์แลนด์นะครับ
ปีนขึ้นไปตรงจุดที่อยู่บนห้องพักชั้นสี่นะฮะของที่พักแถวรามคำแหง

แล้วก็มีตะข่ายมากั้นเอาไว้อีกชั้นหนึ่งเป็นตะข่ายบาง
ใช่จะไว้วางถ้วยวางจานวางอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าพี่คนโตเนี่ยตามที่ข้อมูลล่าสุดในขณะนี้นะ
เหมือนกับว่าจะไปเก็บถ้วยเก็บชามแล้วแล้วพลัดตก

แล้วก็เลยตกกันมาหมด แล้วก็เลยมาช่วยกันสี่คนเลย

ความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พี่น้องที่พลัดตกจากห้องพัก
บนชั้นสี่นะฮะเป็นห้องพักที่อยู่ย่านรามคำแหงนะครับ
อาคารเนี่ยมีทั้งหมดหกชั้นด้วยกันนะครับ

ไปพร้อมกับพนักงานสอบสวนสอนอหัวหมากเจ้าของพื้นที่
ไปที่บริเวณอาคารหกชั้นแห่งนี้
ไปที่จุดเกิดเหตุไปสอบปากคำคนที่อยู่
แล้วก็ดูแลเด็กในคืนวันนั้นนะครับ
ก็คือตีหนึ่งครึ่งของเมื่อคืนวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
เข้าสู่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ
คุณยายนะฮะเป็นคุณยายชื่อว่านางรัตนาประกายแก้ว
จะคอยดูแลเด็กทั้งสี่คนเพราะว่าแม่ต้องออกไปทำงานช่วงกลางคืนนะครับ
วันนี้คุณยายก็ยังไปอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะ
เพราะว่าต้องดูอาการของหลานนะครับ
เพราะว่ามีอยู่แค่คนเดียวที่พ้นขีดอันตราย
แล้วก็สามารถพูดคุยให้ข้อมูลได้เล็กน้อย

พบว่าอาคารนี้เป็นอาคารหกชั้นแบ่งเป็นห้องให้เช่านะครับ
ห้องที่เกิดเหตุอยู่ชั้นสี่ห่างจากพื้นด้านล่างสิบเมตรนะครับ
ที่บริเวณระเบียงหลังห้องมีการต่อเติม
เอาแผ่นไม้ต่อออกมาจากระเบียง
เพื่อจะให้เป็นชั้นที่ยื่นออกไปนะฮะ
ยาวประมาณสามเมตรกว้างห้าสิบเซนติเมตร
วางทับด้วยไม้อัด เอาไว้เก็บถ้วยเก็บชามหลังจากล้างทำความสะอาดแล้ว
ยายบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
คืนนั้นก็พาหลานเข้านอนหมดแล้วนะ

จะเที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วนะครับ

ก็เลยออกมาที่ด้านล่างเพื่อจะมากินข้าวตามปกติ
เสร็จแล้วก็จะขึ้นไปนอนกับหลาน
เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอแม่กลับมาจากการทำงานตอนรุ่งเช้านะครับ

คาดว่าน้องดีดี้ซึ่งเป็นพี่คนโตอายุสิบเอ็ดขวบ
ซึ่งปกติทางครอบครัวจะสอนให้รับผิดชอบทำหน้าที่ล้างถ้วยล้างชามนะครับ
คงจะเห็นว่าฝนตกก็เลยออกไปเก็บจานที่
วางเอาไว้ที่ระเบียงด้านนอกแล้วลื่นถลายจะตกลงมา
ก็เลยเรียกน้องนะฮะเรียกน้องทั้งสามคนให้มาช่วย
น้องก็มาช่วยกันดึงช่วยกันดึงแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เราทำภาพกราฟิกให้เห็นภาพง่าย นะฮะ ค่ะ
แล้วแผ่นไม้มันรับน้ำหนักไม่ไหวคุณเขียนมาสอน
มันก็ลาดเอียงเทลงไปนะครับแล้วก็ตกลงไปนะครับ
เนื่องจากน็อตที่ยึดระหว่างแผ่นไม้กับระเบียงเนี่ย
มันหลุดมันหลุดออกจนหักล่ะนะฮะ
ก็เป็นสาเหตุให้เด็กทั้งสี่คนตกลงมา
ค่ะแล้วเขาบอกว่าแผ่นไม้อันนี้เนี่ย
ทำเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่ครอบครัวนี้จะไปเช่าอยู่ที่ห้องนี้นะคะ
คือมันมีอยู่นานแล้วมันเก่าแล้วด้วย

ก็อยู่ต่อไปก็ไม่รู้ว่ามันแข็งแรงอะไรขนาดไหนไงฮะ
เนี่ยฮะต่อออกมาแบบนี้นะครับ
ใครที่อยู่ตึกอาคารแบบนี้ก็คงจะพอเข้าใจภาพนะครับ
ที่วันเกิดเหตุบริเวณพื้นถนนหน้าอาคารเนี่ย
น้องที่ตกลงมาสี่คนนะครับ
ก็คือเด็กหญิงพาเมล่านิรันโบเรลนะครับอายุสิบเอ็ดขวบ
เด็กชายลูก้าอายุสิบขวบ
เด็กหญิงชะนิดาอายุเจ็ดขวบ
และเด็กชายคณัชชาอายุห้าขวบ
ทั้งหมดสี่คนบาดเจ็บสาหัส
ก่อนที่เด็กชายคณัชชาน้องคนเล็กอายุห้าขวบ

ก็มีน้องดีดี้คนโตสิบเอ็ดขวบ
พ้นขีดอันตรายแล้วก็พอจะพูดคุยได้บ้าง

น้องหลับหมดแล้วก็เลยตะโกนเรียกน้องให้มาช่วย
ทีนี้น้องน้องอเล็กอะไปเหยียบไอ้ไม้กระดานอัดอะ

เนี่ยค่ะส่วนคุณตาของเด็กทั้งสี่คนนะคะ
คุณตาอีทประกายแก้ว
คุณตาเนี่ยขับรถรับจ้างก็หารายได้มาช่วยเหลือเลี้ยงครอบครัวค่ะ
คุณตาบอกว่าวันที่เกิดเหตุก็ทำงานปกติ
พอกลับมาบ้านเห็นรถกู้ภัยเต็มไปหมดเลยนะคะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรจนมารู้เรื่องจากภรรยา
ว่าหลานทั้งสี่คนตกตึกลงมาพร้อมกัน
คุณตาบอกตอนแรกไม่อยากจะเชื่อว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
สภาพจิตใจของตัวเองและครอบครัวแย่มาก

ยังห่วงอาการของหลานทั้งสามคนที่ยังสาหัสอยู่
ตอนนี้หยุดงานค่ะหยุดงานแบบไม่มีกำหนดเลย
ก็หยุดจนกว่าอาการของหลานจะดีขึ้น
เพราะว่าจะต้องเดินทางระหว่างโรงพยาบาลเพื่อไปดูหลาน
คุณตาบอกเลยว่าถ้าแลกได้นะตายอมเจ็บแทนนะคะ เนี่ยค่ะ อืม
ก็ยอมอยากจะแลกเพื่ออยากจะให้หลานหายเป็นปกติ

กลับมาถึงนี่ก็เที่ยงคืน
ผมก็เห็นรถมูลนิธิในซอยเนี่ยเต็ม

ผมก็ขี่มาเรื่อยมาดูมูลนิธิมาเรื่อย
เห็นแฟนกับลูกสาวคนเล็กเขาเดินมา

แล้วบอกว่าหลานตกตึกสี่คนผมหัวใจถลายเลย

เขาต้องการอะไรก็บอกมาเถอะผมว่า

แต่ให้หลานเป็นอะไรแล้วต่อไป

พอไอ้ผมก็อายุมากแล้ว
อีกหน่อยก็ทำอะไรไม่ไหวแล้ว
ถ้ามีคนช่วยผมก็ตายตายทันทีเลย
ลูกหลานผมนี่มันก็แย่เหมือนกัน
เพราะผมเป็นเรือหัวเรือใหญ่อยู่
หาเช้ากินค่ำได้เงินมาก็ให้ยายไป

ตังค์ใช้ซื้อนู่นซื้อนี่กินวันวันหนึ่ง
สภาพจิตใจความรู้สึกของคุณตาคุณยายคุณแม่คนในครอบครัวคุณภาคภูมิ
คุณตาบอกว่าถ้าตายแทนได้นี่เอาชีวิตผมไปดีกว่า
ผมก็แก่แล้วนะแล้วแม่มันสุจรรทศนะ
การที่เรากลับมาที่บ้านนะคุณเขียนมาสอน
เห็นรถกู้ภัยเห็นรถมูลนิธิอยู่ที่ซอยที่บ้าน
ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านตัวเอง
พอมารู้ว่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ของคนในครอบครัวโอ้โหใจมันหายเลยนะ เนี่ยค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยต่อนะคะไปคุยกับเพื่อนบ้านนะคะ
ชื่อว่านางเรียมพรมณัฐนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าคืนนั้นเนี่ยฝนตกหนักมาก
ได้ยินเสียงแม่ค้าเนี่ยเขาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ก็ออกมาดูเห็นเด็กสี่คนนอนกองทับกันอยู่ที่พื้น
สภาพเนื้อตัวของเด็กคือเปียกปอนไปหมดเพราะฝนตกหนัก
ร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ
บอกว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะหยิบโทรศัพท์มือถือ
ถ่ายคลิปเพื่อนำไปแชร์แจ้งข่าว
แต่พอเห็นสภาพของเด็กแล้วเนี่ยคือไม่อยากจะถ่ายคลิป

เธอก็เข้าไปช่วยไปดูใกล้ใจหายมากเธอบอกแบบนี้นะคะ
สงสารมากก็เลยโทรเรียกรถกู้ภัยมารับตัวเด็กไปส่งโรงพยาบาล
ก็รอรถกู้ภัยอยู่ประมาณยี่สิบนาที

คือไม่คิดว่าจะตกมากันสี่คน
เราเห็นแล้วก็ เอกใจว่าตกมาได้ยังไงสี่คนก็เลย
ก็เลยถามเด็กผู้หญิงที่เขามีแบบไปมีสติกว่าเพื่อน

มาเก็บจานแล้วแล้วน้องมาช่วย
แล้วก็ตกลงมาแบบไม่รู้ตัวเขาบอกอย่างนี้นะ
ตอนนั้นคือตอนแรกว่าจะหยิบมือถือมาถ่ายนะคะ
พอเห็นภาพก็เลยคือมือถือคือไม่สนแล้ว
ตอนนั้นคือทิ้งเลยทิ้งแล้วก็ดูเด็กเลย

ถ่ายไม่ลงแล้วมันหดหู่เกินนะคะ
ส่วนคุณแม่ของน้องนะครับ
ชื่อว่านางสาวรัติการประกายแก้วอายุสามสิบหกปีนะครับ
เป็นแม่ของเด็กทั้งสี่คนพี่น้อง
ก็ข้อมูลจากเมื่อวานนี้ที่เราทราบก็คือ

คุณแม่บอกว่าวันนี้ทางครอบครัวยังไม่ได้เดินทางไปรับศพของ
เด็กชายคณัชชาหรือว่าน้องอเล็กซ์
วัยห้าขวบลูกคนเล็กจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ

ไม่สามารถที่จะทิ้งตรงนี้ไปได้
แล้วเดี๋ยวค่อยไปจัดการเรื่องศพของลูกที่เสียชีวิต

แต่ว่าทางนี้ก็ต้องดูอะค่ะ

คือวันนี้ทั้งวันแม่บอกว่าก็นี่แหละครับ

เรื่องศพของลูกแล้วก็ต้องอยู่กับการให้ปากคำให้ข้อมูลกับตำรวจด้วย
สภาพจิตใจเองก็ยังไม่พร้อมเต็มที่ที่จะพูดอะไรมากไปกว่านี้
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันธุ์ตำรวจโทนพพรศรีสุชาติ
รองภูมิกับการสอบสวนสนหัวหมากบอกว่า
พนักงานสอบสวนยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาหรือว่าเอาผิดกับใครจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวต้องรอให้อาการของเด็กแล้วก็สภาพจิตใจของแม่ดีขึ้นกว่านี้ก่อน
รวมถึงสภาพจิตใจของคนในครอบครัวด้วย

แล้วค่อยมาว่ากันว่ามันผิดมันพลาดเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากตรงไหน